สวีทกันท่ามกลางสายลมแสงแดดและแม่กไม้
ที่จังหวัดกาญจนะจนะจนะบุรี

ภาพเคลื่อนไหววิ่งไล่ตามหนังอินเดียเลยอะ

โอ้โหดิฉันเห็นแล้วก็เขินตัวม้วนไปเลยค่ะ

ภาพเนี่ยค่ะน้องแพตตี้กับพี่แดนเขาเล่นกันในสระน้ำ

น้องแพตตี้โพสต์แบบนี้จริงเหรอ ยังไง
บอกว่าเกาะน้องแน่นนะพี่นะ

แน่นกว่านี้คงต้องเรียกพี่ว่างูเหลือมแล้วล่ะ

คุณผู้ชมคือมันหวานหวาน
หวานมากคุณผู้ชมหวานแบบนี้นะคะ
ต้องบอกว่าแต่งเลย
แต่งเลยแต่งเลย

คู่นี้ความหวานทวีคูณขึ้นทุกวันแล้ว

ไม่คล่องเลยน่ารักดีนะคะ
ฉันกลัวช่วงนี้น้ำท่วมมามันไม่รับนะสิมันจะฉกฉันนะสิ

ฉกดีกว่า มันจะไม่รัดมันจะฉกดีกว่าใช่ไหม